ใส่เวลาจะต้องอ่านหนังสือ

เปลี่ยนเยอะแล้วต้องใส่แว่นสายตายาวแล้วยอมรับเลย
ที่ถามเพราะว่ามีหลายคนที่ใส่แว่น
แล้วบางทีมันไปพลั้งเผลอทำขาแว่นหัก

แล้วเราต้องไปที่ร้านใช่ไหม

จะไปดูว่ามันซ่อมได้หรือเปล่าหรืออย่างไร
คุณลุงท่านนี้ก็เหมือนกันค่ะ

คงหวังว่าจะไปเอามาเปลี่ยน

แต่ร้านบอกอุ้ยรุ่นนี้มันนาน

หรือว่ารุ่นใหม่ไหมปรากฏลุง

เขายังถึงขั้นทำจรวดไปดวงจันทร์ได้
ขาแว่นทำไมไม่มีอะ ไปดูค่ะ โอ้โห

บริษัทขายแว่นเนี่ยควรจะบริการขา
ผมก็บริการ คนเนี่ยรถชนขาขาดก็ยัง

เชื่อมโยงแล้ว เออนะหลานบอกปวดหัวกันไปเลยแต่ตอนแรกเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงพี่ที่เจ้าของร้านก็ดูเดือดๆเหมือนกันนะ
เจ้าของร้านออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะ
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นศุกร์ที่เก้าธันวาคมตอนสี่โมงเย็น
ลุงคนนี้เข้ามาที่ร้านแล้วก็มาถามผมว่า
อันนี้เนี่ยแว่นซ่อมได้ไหม

เลยบอกอ่าลุงงั้นลุงเอามาดูกรอบแว่นของลุงหน่อยก็ได้ไหม

ปรากฏเขาบอกหูแว่นของลุงเก่ามาก
เขาใช้คำว่าเก่าขนาดไหนให้จินตนาการว่า
ว่า มันมีคราบขี้เกลือเต็มไปหมด
และขาแว่นก็หักและเชื่อมต่อติดกันไม่ได้แล้ว
เออก็เลยแนะนำบอกลุงลุงเปลี่ยนกรอบแว่นไหม

เพราะราคาซ่อมกับซื้อใหม่มันราคาพอกัน
หลังจากนั้นเป็นตามคลิป
โวยวายไม่หยุดถึงขั้นจะให้ไปประท้วงบริษัท
และพูดไปถึงเรื่องขาเทียมไปดวงจันทร์นาซ่า

มันเริ่มบานปลายแล้วเฮ้ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
เอาอย่างนี้ผมกับแม่เลยต้องเชิญลุงออกจากร้านไปครับ
ลุงเดินไปหน้าร้านลุงยังหันกลับมาด่าต่อ
ผมก็เลยอยากจะออกมาชี้แจงในส่วนของร้าน

เจอแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ต้องใจเย็นแค่ไหนถึงจะทำให้คุณลุงอารมณ์เย็นและเข้าใจได้

คือเขาไม่ใช่ว่าอยากจะหลอกขายของใหม่